ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุบลรัชธานีหน่อยนะฮะก็เป็นเรื่องของสามีภรรยานั่นแหละคือเขาเลิกกันแล้วแต่มันยังมีปัญหาเรื่องของการแบ่งสมบัติกันนะสุดท้ายเนี่ยถึงขั้นแทงกันนะฮะฝ่ายสามีเนี่ยแทงฝั่งอดีตภรรยาไปจนเขาบาดเจ็บนี่คุมตัวมานะครับทุกผู้ชมครับมาชี้จุดมาทำแผนนะฮะคนเจ็บสมมุติว่าชื่อส้มกันแล้วกันนะนางสาวส้ม
ถูกแทงเข้าที่หลังนะครับด้วยมีดแกะสลักแทงหนึ่งแผลที่หลังตรงนี้นะครับ แล้วมีราวนมซ้ายอีกหนึ่งแผลนะฮะเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปหลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับ คนก่อเหตุคือในบอยในบอยเป็นอดีตสามีของส้มอายุสามสิบนะฮะอายุเท่ากันนะครับ หลังจากก่อเหตุเนี่ยวิ่งหนีไปไปหลบอยู่ในป่า

ก็มากับพ่อนะคือมาจะมาคุยกันว่าเออเมื่ออยู่ร่วมกันไม่ได้แล้วเนี่ยก็ขอแบ่งสมบัติได้ไหมสมบัติที่เคยอยู่ด้วยกันเนี่ยห้าปีเนี่ยทำมาหากินมาด้วยกันเนี่ยเพราะว่าผมก็ช่วยนะทำมาหากินเนี่ยยังไงก็ต้องขอแบ่งสมบัติหน่อย
สักอย่างไม่ได้หาอะไรมาแล้วก็ว่าให้พ่อ
นี่ฮะที่ผู้ต้องหาเขาบอกนะครับ
ทุกผู้ชมครับคือตอนที่เถียงกันเนี่ย
บอยบอกว่ากำลังจะเข้าไปในบ้านจะไปเอาใบเสร็จค่าซ่อมแซมหลังคาบ้าน
อยู่ด้วยกันมาเนี่ยจะหาว่าบอยเนี่ยไม่ช่วยได้ยังไงนะจะเอามาให้อดีตภรรยาดูว่านี่ไง
เป็นคนซ่อมบ้านเนี่ยนะขณะเดียวกันอดีตภรรยาเนี่ยเขาไม่ให้เข้าไป
ค่ะนะเพราะว่ามันอยู่ในห้องนอนนะครับก็เลยบอกว่าในบอยเนี่ยบุกรุก
ยาวสักประมาณสามนิ้วก็เลยหยิบมาแล้วก็แทงใส่อดีตภรรยาโอ้โหแทงทั้งข้างหลังกับที่ราวนมด้านซ้ายนะฮะ
ซึ่งตอนนั้นน้องชายบอกว่าพี่สาวของตัวเองเนี่ยถูกแทงไปแล้ว
ก็มีปากเสียงกัน ว่าจะเลิกไม่เลิกกับเรื่องแบ่งพวกวัวพวกอะไรเนี่ยครับ
นี่แล้วก็เริ่มแบบพูดว่าเขาหาได้เยอะกว่าเขาเป็นคนทำอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เริ่มมีปากเสียงกัน แล้วก็เดินเข้าบ้านไปครับ
แล้วก็ตะโกนว่าอย่าไม่ให้เข้าบ้านบุกลุกบ้านทำไม
นี่เราก็ออกมาแล้วก็แทงเลยครับ
คือน้องชายของคนเจ็บบอกได้ยินนะฮะเขาเถียงกันเนี่ยหลายเรื่อง
อย่างเรื่องวัวเนี่ยคือฝั่งของในบอยก็จะขอแบ่งวัวด้วย
แล้วบอกว่าปกติพี่เขยกับพี่สาวก็ทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วเคยเห็นว่าเวลาที่ทะเลาะกันเนี่ยพี่เขยก็จะมีแบบชกด้วยนะ
มีชกมีต่อยกันด้วยสาเหตุที่ต้องเลิก
เพราะพี่สาวทนพฤติกรรมของพี่เขยไม่ไหวจริงอันนี้น้องชายเขาอ้างนะ
เขาบอกว่าพี่เขยนี่เสพยาเสพติดแล้วหึงหวงแล้วชอบทำร้ายร่างกายนะฮะ
ทั้งที่ความจริงแล้วพี่สาวเขาไม่มีใครเลยสุดท้ายก็เลยต้องขอเลิกนะครับ
บอยถูกแจ้งข้อหานะครับทำร้ายร่างกายผู้อื่นบาดเจ็บนะครับ
แล้วเจ้าของบ้านเขาบอกเขาแจ้งข้อหาบุกรุกด้วยนะฮะก็โดนไปสองข้อหานะครับ
ส่วนฝั่งของผู้หญิงตอนนี้ก็อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว ค่ะ
แม่ นี่คุยกันไม่รู้เรื่องเลยไปแทงเขาอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ